มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก
เน้นอกไม่ไหวแล้ว
แน่นอยากจะระเบิดออกไปแบบนี้เลยค่ะ
ทำยังไงดีทำยังไงดี
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
มันแน่นอกอยากจะยกออกแบบนี้เลยค่ะ
สำหรับปัญหาฝนตกหนักตกนานช่วงเวลานี้
แล้วอยากจะพูดคำนี้จริงเลย
ระวังฝนตกหนักตลอดสัปดาห์เตรียมรับมือด้วยค่ะ
เตือนดังแบบนี้เลยค่ะ
เพราะว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนตอนนี้ชัดมาก
ย้ำนะคะพรุ่งนี้เป็นต้นไป ยี่สิบสาม สิงหาคม
ฝนตกลากยาวไปจนถึงยี่สิบเจ็ดสิงหาคมคือวันเสาร์
เพราะว่าร่องฝนค่ะเอาวันนี้ก่อนนะ

พาดผ่านทางตอนบนของประเทศไทยก็คือเฉียดเฉียดภาคเหนือ
เฉียดภาคเหนือยังตกหนักขนาดนี้

เขาย้อยลงมาค่ะย้อยลงมาอยู่ตรงแถวภาคกลาง
โอ้โหถ้าอยู่ตรงกลางภาคกลางขนาดนี้

อธิบายแบบนี้ก่อนนะคะร่องฝนเนี่ยร่องฝน
ไม่ใช่เฉพาะตกเฉพาะกลางร่องฝนนะ
ฝนเนี่ยจะตกขยับทั้งด้านบนและด้านล่างของร่องฝนด้วย
นึกภาพว่าจะอยู่ยาวจนถึงวันเสาร์อะค่ะ

ดูวันนี้ตายแล้วจากภาพถ่ายดาวเทียม
กลุ่มเมฆที่จะทำให้เกิดฝนเยอะแต่เช้าเลยค่ะ
จะเห็นว่าพาดผ่านทางตอนภาคกลาง
มีเฉียดเฉียดภาคอีสานด้วยไปภาคเหนือภาคใต้ตอนบน

ลักษณะแบบนี้กรุงเทพมหานครแสดงว่า
เช้านี้อาจจะไม่มีแดดก็เป็นได้
อกจากนี้ลมมรสุมช่วงนี้กำลังแรงขึ้นด้วย
ลมมรสุมจะพัดพาเอาความชื้นไปบวกกับ
การทำงานของร่องฝน
ย้ำนะคะอังคารจนถึงเสาร์ฝนหนักฝนแน่นเลยค่ะ
และถ้าวันนี้ล่ะช่วงเช้าเช้า มีเมฆที่จะทำให้เกิดฝนในภาคกลาง
แต่ก็ยังไม่ยังคงเป็นลักษณะที่เป็นฝนตกปล่อยเบาอะค่ะ
ยังไม่ได้น้ำได้เนื้อมาตอนไหนมาตามนัดค่ะ
เหมือนทุกวันเลยช่วงนี้ฝนตกตอนไหนสี่โมงเย็นเป็นต้นไป
พอสี่โมงเย็นแล้วโอ้โหเมฆมาแน่นเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือเริ่มที่ภาคเหนือก่อนเลย
เพราะว่าร่องฝนช่วงนี้อยู่ใกล้ภาคเหนือใช่ไหม
เพราะฉะนั้นภาคเหนือก็จะเป็นจุดที่ฝนตกหนักตกนานในวันนี้
นู้นตรงนู้นด้วยภาคอีสานนะคะสี่โมงเย็นเป็นต้นไป
กรุงเทพมหานครก็น่าจะมาเหมือนกันกรุงเทพและปริมณฑลมาแน่นอน
ส่วนภาคใต้ตอนบนช่วงนี้ฝนก็ตกหนักตกนานเช่นเดียวกัน
คลื่นล่ะ ว้ายอันดามันและอ่าวไทยสูสีคู่ขี้ดูดีกันมาเลยนะคะ
จุดไหนที่มีฝนตกคลื่นสูงได้ถึงสองเมตร
เที่ยวไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เลยค่ะช่วงนี้เที่ยวทะเล
จากเที่ยวทะเลไม่สนุกแล้วป่าเขาลำเนาไพรอุทยานแห่งชาติ
ไม่ควรจะไปเที่ยวด้วยนะคะเพราะน้ำป่าเขามา